วันนี้เราจะ เปิดประเด็นเรื่องของกลิ่นกันบ้างดีกว่า จ้ะ
อุ้ยทำไมอะดงมีกลิ่นเหรอทำไมอยู่มาประเด็นเรื่องกลิ่น
ไม่ใช่ น้องล้างแล้วนะ

ล้างหน้าล้างตา ค่ะ อ๋อโอเค แม่แพทพูดถึงกลิ่นแล้วเนี่ยแบบไหนที่แบบว่าทนไม่ได้จริงๆเลย
หมายถึงกลิ่นของใคร กลิ่นของผู้ชาย
โอ้โหน้องเป็นคนชอบตัวหอมอยู่แล้วน้องเป็นคน ฉีดน้ำหอมตลอด เวลา อ่า อ่
เพราะฉะนั้นก็ต้องควรไปเวเดียวกัน
ถ้าผู้ชายจะมาแบบตัวเหม็นอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ใช่ไหม?
ก็จะซื้อน้ำหอมเป็นของขวัญทุกปีทุกเดือนเลย
ทุกเดือนด้วย วันนี้เราก็เลยรวบรวมแบบ สาม อันดับนะคะคุณผู้ชม ทุกเดือนเลย
กลิ่นเหม็นของผู้ชายที่ผู้หญิงรับไม่ได้

คุณผู้ชายช่วยดูแลตัวเองนิดนึง อืม
อันดับแรกก็คือหัวเหม็นค่ะ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลยนะ
หัวเหม็นรับ ได้ไหมแม่ เอา ตรงๆเนี่ยหัวเหม็นเนี่ยแพทว่ามันยังน้อยนะ

คือเคยเจอไหมผู้ชายบางคนไม่ชอบสระผม
ถึง แม้ว่าจะผมสั้นก็ไม่สระผม ค่ะ
อันนั้นไม่ ได้ อย่างเช่น บางคนไปออกกำลังกาย
หรือว่าบางวันเนาะไปเตะบอลไปอะไรมาแล้วแบบ
เหงื่อซกกลับบ้านมาไม่สระผม
แต่จริงๆอะผู้ชายสระผมบ่อยกว่าผู้หญิงอยู่แล้ว ผมเขาสั้นเขาแห้ง เร็ว ใช่ เออ

พวกเราต่างหากลิไม่ชอบสระผม

ไม่ได้เลยแพทเป็นคน สระผมทุกวันเรื่องกลิ่น ไม่ได้เลยไม่จะบอกว่าอะไรบ้าง ข้อเนี้ย

ถ้าช่วง แบบ วัน ไหนสระผม แต่วัน นี้สระมา สามวันสระที

ใช่พรุ่งนี้ถ้าได้เจอกันรวบตึง จริงๆแล้วประเด็นนี้ไม่ควรพูดถึงเรื่องผู้ชายเลยอะไรอย่างนี้

ที่อันดับสองอันดับสองกันบ้างดีกว่า
คือกลิ่นเท้าค่ะ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ สมมุตินะ
สมมุติว่าวันนี้โอ๊ยมีเดทไปดูหนังกันดีกว่าเธอ
เสร็จแล้วพอเข้าโรงหนังก็อยากสบายผู้ชายก็จะถอดรองเท้า
ถอดรองเท้าแล้วนั่งแบบกระดิกกระดิกกระดิกเท้าเลยก็ว่ากันไป
เฮ้ย เอ๊ะทำไมกลิ่นอะไรมาวะ

ป๊อปคอร์นก็ไม่ได้ใช่นะกลิ่นชีสไม่ใช่อย่างนี้
ทำไมอะ ไม่น่าใช่เลิกลักแล้ว

ยากเลย คน ที่จะเป็นเยอะที่สุดคือเหงื่อออกเยอะ อืม
ใช่คนที่เหงื่อออกที่เท้า เยอะ เหงื่อออกเยอะ
เราจะไปว่าเขาก็ไม่ได้พี่ด้าเพราะอะไรรู้ป่ะ
จริงๆเขาอาจจะดูแลแล้วแต่มันมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา
อย่างเช่นเขาก็อาจจะแบบดูแลเช็ดเปลี่ยนถุงเท้าแล้ว
คือถ้าเราทำครบแล้วอะถ้ายังเหม็นอยู่อะ
ซึ่งมันก็มีหลายอย่างหนึ่งเดี๋ยวนี้เขามีรักษาแบบโดยตรงเกี่ยวกับเรื่องของกลิ่นเท้า
กลิ่นเหงื่อถูกไหมอะอย่างเรามีเหงื่อตรงรักแร้
มันก็มีการฉีดโบท็อกใต้รักแร้เพื่อระงับเหงื่อ

ไม่ใช่ค่ะ มันมีคลินิก
หรืออยู่บ้านว่างๆ คุณผู้หญิงก็ดูแลเขาหน่อยยังไง
ไม่ใช่เอาแต่ว่าเขา ไม่ใช่เอาแต่บ่นเออ

ไม่ได้สิเราก็ต้องมาอธิบาย

อันดับที่หนึ่งนะคะผู้หญิงรับไม่ได้เลย
ถ้าเกิดผู้ชายปากเหม็น

เพื่อนเขาก็ไม่รับทั้งนั้นอะ สี่สิบสาม
เปอร์เซ็นต์ค่ะรับไม่ได้เลยนะคะ

แต่จริงๆแล้วมันไม่ตลกนะถ้าเกิดคุณมีชีวิตคู่ จริง
แม้กระทั่งเพื่อนร่วมงานหรือใครก็ตาม
ที่เราต้องมีการพูดคุยใกล้ชิดกันอะไรแบบนี้

อยากรู้ ว่าเวลาคนที่มีกลิ่นปากเขารู้ตัวปะ ได้
บางคนไม่รู้ตัวอาจจะเป็นเพราะว่าอาหารการกินในวันนั้น
งงว่าเอ๊ะฉันก็แปรงฟันปกติ ฉันบ้วนปากก็แล้ว อืม

ลำไส้เนอะใช่ถูกป่ะระบบขับถ่ายไม่ดีบางทีมันตีกลีขึ้นมาอะไรแบบนี้
เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ตัวหรือว่ามีการ เตือนกันแล้ว ค่ะ
พูดคุยกันแล้วเนี่ยพยายามดูแลตัวเอง

จริงเวลาเรามีกลิ่นปากหรือใครมาเตือนเรา

เราก็อาจจะแบบว่าเธอเอาลูกอมหรือเปล่า

เนี่ยเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย

ใช่ปะล่ะ ใช่ปะล่ะ

พอคุยกันแล้วเราต้องขอบคุณคู่ของเรานะ

บางทีแบบเพื่อนสนิทเองยังไม่กล้าเตือนเราเลย

สามอย่างนี้ต้องดูแลตัวเองดีๆนะคะ